ความคืบหน้าเหตุฆาตกรรมเศรษฐีนีสายบุญนะคะ
แล้วก็เอาศพโบกปูนทับในตู้เย็นแล้วก็ตะแคงตู้เย็น
ปิดแบบนี้ทิ้งไว้สองสัปดาห์
สรุปสุดท้ายกลิ่นค่ะมันโชยไปถึงเพื่อนบ้าน
และนำมาสู่การเปิดเจอว่าอ้าวกลายเป็นศพไปแล้ว
คือก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสองวันที่แล้วมีการ พูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งที่เป็นทอมคนสนิทที่ไป ทำบุญด้วยกันนะ คะที่ชื่อว่าอุ้มแต่ตอนนี้เขาก็ถือว่ายังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะเพราะว่ายัง สาว ทอมใช่ ไหมคะ
มีหลักฐานจนนำมาสู่การออกหมายจับ
แต่คนที่มาแรงแซงหน้าและออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้ว
และค่อนข้างแน่นหนาด้วยสำหรับหลักฐานก็คือ
คนขับรถของผู้เสียชีวิตนั่นเองที่มีชื่อว่าตั้ม
ชื่อจริงนายวิทูลศรีตบุตรเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
เขามีชื่อเล่นสองชื่อด้วยนะอ่าหนึ่งตั้มสองเอ็ม
อายุ สามสิบเก้า ปีสารพิจารณาหมายจับข้อหาก็คือชิงทรัพย์
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและรับของโจร
ที่มาของการออกไหมจับนะคะก็คือการสืบสวน
มีประจักษ์พยานและพยานแวดล้อมที่ไปเชื่อมโยงว่าในวิทูล
เป็นคนรับโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย ที่ถูกคนร้าย
ฆ่าโหดมัดมือมัดเท้าแล้วก็ยัดศพไว้ในตู้เย็น
คำสุดท้ายที่เขาบอกญาติผู้ตายก็คือบอกว่า ผู้ตายไปต่างประเทศ
แล้วหลังจากนั้นก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปตามเส้นทางต่างไปปรากฏเห็นข้อมือขวาของในตั้มเนี่ยนะ
เขาขับรถไปที่จุดจุดหนึ่ง รวมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
คือการที่นำมาสู่การออกหมายจับเนี่ยก่อนหน้านี้อย่างที่คุณบอกไป
มีประจักษ์พยานเขาเห็นพฤติกรรมที่มันน่าต้องสงสัยของนายตั้มคนนี้
หลังจากนั้นตำรวจเขาก็สาวไปสาวไปเรื่อยจนกระทั่งไปเจออดีตภรรยา
เมียคนแรกของนายวิทูลมีลูกด้วยกันแต่ก็เลิกรากันไป
สอบอย่างหนักค่ะเค้นสอบจนกระทั่งเมียเนี่ยยอมรับว่านายวิทูลเอาเงินมาให้
จำนวนเยอะเลยนะมาให้ใช้หนี้มาให้เป็นค่าใช้จ่ายลูก
แล้วก็ตำรวจเขาก็เลยเอารูปซึ่งเป็นรูปที่ไม่เห็นหน้านะ
วันที่เอาเงินมาให้เนี่ย รองเท้าใช่เสื้อใช่ กางเกง ใช่นาฬิกาข้อมือใช่ กางเกงใช่
นี่แหละแน่นหนาเลยตำรวจนำไปสู่การออกหมายจับนะคะ
ที่มาก็คือไปคุยกับเมียนี่แหละนะคะ
อาชีพเดิมขับรถสองแถวสีเหลืองรับจ้างเส้นทางจอมทองเชียงใหม่

เพราะว่ามีปัญหากับที่วินนั่นแหละแล้วก็ไปขับแกรปใช่ไหม

แล้วก็มีปัญหาอีกเนี่ยนะคะปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน
บ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดลำปาง
มาแต่งงานอยู่กินกับพันรยาที่ตำบลศพเตี้ย
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน
แต่อย่างไรก็ตามในตั้มมีพันรยามาแล้วสองคน

แต่ว่าเขายังส่งเสียลูกอยู่กับภรรยาทั้งสองคนนี้
มีรายงานว่าตำรวจกองบังคับการสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคห้าบางส่วนจัดกำลังเดินทาง
ด้วยเครื่องบินจากสนามบินเชียงใหม่
ไปลงที่อุตภัวค่ะไปทำไม
เดี๋ยวจะนั่งรถต่อไปที่ระยอง

ไปติดตามตัวไปกดดัน
เพราะคาดว่าในตั้มน่าจะกบดันอยู่พื้นที่ระยอง

นี่แหละตำรวจก็เลยบอกว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่

หรือถ้าออกจากระยองไปแล้วก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ขณะที่สถานีตำรวจภูทรภาคห้า

พลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะเสรณีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า

ทีมสืบสวนสอบสวนเร่งรัดติดตามจับกลุ่มคนร้าย
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามรวบรวมหลักฐาน
เตรียมเอกสารต่างเพื่อที่จะออกหมายจับ
คนที่คาดว่าจะร่วมขบวนการฆ่าเศรษฐีนีอีกหนึ่งคน
นั่นก็คือคนที่เราสงสัยไปก่อนหน้านี้สองวันที่แล้ว
ก็คือสาวธอมคนสนิทที่มีชื่อว่าอุ้มนี่เองนะคะ
ตอนนี้ออกหมายจับไปแล้วหนึ่งคน
ตอนนี้รอหลักฐานอยู่เพื่อออกหมายจับคนนี้คนที่
เพราะคนนี้หลังจากเกิดเหตุหายตัวไปเช่นเดียวกัน

คือตามการข่าวบอกว่าตอนนี้อยู่เวียดนาม